ต่อดีกว่าเมื่อกี้งูทางมะพร้าวมัน ไม่มีพิษมัน แกล้งตาย แต่งูตัวต่อไปนี้งูเห่าค่ะคุณ พิษร้ายแรงเป็นอสรพิษร้ายเลยค่ะตัวนี้ไม่ได้แกล้งตายค่ะมันจะแผ่แม่เบี้ยมาใส่เรานี่แหละค่ะ เออใช่ อืม วาย
อะบ้านเลขที่นี้ไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนหลังตะกี้ละ เครียดละไม่รู้จะเลือกจากข่าวไหน แต่ว่ายังไงก็ต้องตามมาจับกันเพราะว่ามันคืออสรพิษนะคะ งูเห่าอะค่ะ ค่ะ แต่มีใกล้ๆเคียง งงเลยล่ะ งูเห่า
เนี่ยบ้านเลขที่เมื่อกี้เราเห็นกันไปแล้วเนาะอยู่ที่จังหวัดอ่างทองนะคะ ครับ
โอ้โหคุณบ้านมีซอกมีมุมแล้วของแบบว่าค่อนข้างจะรกอะต้องบอกงี้แล้วกัน
คืองูเนี่ยมันจะชอบเลื้อยเข้ามาอยู่ในที่ที่มันรกอยู่แล้ว
เจ้าของบ้านก็บอกว่าเห็นงูเห่าเนี่ยเลื้อยเข้ามาในบ้าน
ก็เลยตกใจไงหยิบไม้ก่อนหยิบไม้เพื่อจะเดินไปไปตีมันอะ
นึกออกไหมถ้ามันจะฉกมันจะอะไรตีมันแต่ตกใจเพราะว่างูที่เดินไปเจออะ
มันนั้นเป็นงูเห่าแล้วตัวใหญ่มากแถมมันยังชูคอเตรียมแผ่แม่เบี้ยขู่ฟ่อฟ่อฟ่ออย่างนี้ค่ะ ดูสิ
ยังไงดีตกใจถอยก่อนดีกว่าไม่ตีแล้วมาเรียกเจ้าหน้าที่กู้ภัยก่อน
โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยจับหน่อยมาอีกแล้วคุณพี่คุณพี่ผู้หญิงคนนี้
เจ้าหน้าที่กู้ภัยถ้าเกิดที่อ่างทองเจองูคุณจะเจอคุณพี่ที่นั่น
เพราะว่าเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญในการจับงูมากนะคะ
มันแอบซุกตัวคุณเห็นไหมแทบจะมองไม่เห็นเลยนะ
มันซุกอยู่ตรงซอกเหล็กที่พิงกำแพงตรงนี้
แล้วคุณดูวิธีการหลอกล่องูของคุณพี่คนนี้นะเห็นไหม
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องแบบ ช่วยแย่นะยังไงล่ะของมันเยอะอะของมันรกอะมัน
เขาก็เลยตัดสินใจเอามือค่ะ ค่อยล้วงเข้าไปในซอกเหล็กคุณเห็นไหม
แล้วไปกดเอาไว้ที่หัวงู แล้วจับหัวไว้อย่างแน่นเลยนะ
แล้วค่อยดึงตัวงูออกมา ค่อยคือต้องบอกคุณผู้ชมว่า
คุณพี่ผู้หญิงคนนี้เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญในการจับงูนะคะ
คราวก่อนจับงูเหลือมมือเปล่าที่มันลัดแขนจำได้ไหม
อันนี้ก็คุณพี่คนนี้ที่มันลัดแขนลัดออกมาแล้วก็ออกมาทั้งรัดแบบนั้น
นี่คืองูเห่า งูเห่าเนี่ยจับมือเปล่ายากนะคะจริง
แล้วคุณพี่เขามีความชำนาญเพราะฉะนั้นคนที่ดูคลิปนี้อยู่
ดูนี่รังตัวของมันดำคลับเลยนะก็เอามาวัดความยาวกันดูว่ายาว
ประมาณสองเมตรเนี่ยมันยังแผ่แม่เบี้ยอยู่เลยคุณดู นี่ คือเขามีวิธีคุณนึกออกไหม
เขามีวิธีการต้อนงูเห็นไหมทำยังไงให้มันแบบแผ่แม่เบี้ย

อ่าถูกต้องคุณดูดิ

เหมือนมาดูหนัง

คนละช่อง ช่องเราก็มีช่อง

เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเราเจองูจริง

เขามีความชำนาญมากกว่าเราแน่นอนแล้วเดี๋ยวเขาจะไปปล่อยตัวนี้
คืนสู่ธรรมชาติในที่ที่ห่างไกลจากบ้านเรือน
ไม่ได้ปล่อยหน้าบ้านไม่ใช่เลื้อยเข้าบ้านอื่นสิ
ยังไม่ได้ปล่อยตอนนี้คือเขาเอาออกมาให้ดูก่อนว่าตัวมันเป็นแบบนี้
แล้วเดี๋ยวเขาจะมีวิธีการจับมันยังไงก็ว่ากันไปตกใจใจคอ
เหมือนตัวเองเป็นนางเอกแม่เบี้ยเหมือนกันเนาะ เอาอีกแล้วบอกแล้วว่าคนละช่อง ก็ก็เห็นเขา
มีเราก็ช่องเราก็อยากมีบ้างเหมือนคุยกับงูอะ ไม่ใช่คุณคนเดียวเมื่อคืนผมก็ดู